เมื่อวานนอกเหนือจากแฟนที่เชียร์ผ่านทางหน้าจอแล้ว
คนครับเมื่อวานนะครับดูยอดคร่าวได้
ติดตามนะครับว่าสิ่งที่เขานั้นสร้างพลังให้กับนักเตะทีมชาติไทยวิ่งแบบไม่หมดนั้น
มีอะไรบ้างติดตามได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดแต่ศรัทธาของกองเชียร์ทีมช้างศึกไทยมีอยู่ทั่วทุกมุมโลก
ที่จะมีโอกาสเชียร์ทัพช้างศึกแบบใกล้ชิดติดขอบสนาม
ก่อนการแข่งขันกองเชียร์ทีมชาติไทยรวมตัวกันเดินทางมายังสนามอัลอาราบี
ในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น หรือประมาณ สี่ทุ่มครึ่งบ้านเรา
ส่วนใหญ่เป็นคนที่มาทำงานและอาศัยอยู่ในประเทศกาต้า
เป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้ได้มามีโอกาสมาเชียร์ทีมชาติไทย
อ่าสำหรับวันนี้ก็พวกเราหลังเลิกงานก็ตั้งใจมากันอย่างพร้อมเพรียงทั้งหมดที่มา
นี่คือบริษัทเดียวกันหมดเลยฮะ รู้สึก ตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่มีการจัดแข่งขันที่นี่ฮะ
พวกเรามีความตั้งใจจะมาครบทุกนัดเลยครับที่ไทยลงแข่งขัน
ไม่ว่าจะเป็นหมวกที่คาดผม หรือแม้แต่เพ้นหน้าเป็นรูปธงชาติ บัตรเข้าชมการแข่งขันที่นี่นัดละ สามสิบ เรียลหรือประมาณ สามร้อย บาท แม้จะค่อนข้างสูง
แต่ก็หาใช่อุปสรรคของกองเชียร์ไทย

เมื่อสามารถแบ่งแต้มจากซาอุดีอาราเบีย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง
ยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน